มาดูเหตุการณ์นี้ฮะลูกจ้างแสบนะครับคือนายจ้างเนี่ยอุตส่าห์ไว้ใจรับเข้าทำงานที่ร้านเสริมสวย
แต่ว่าทำได้วันเดียวเองก็ฉกเงินในกระเป๋านายจ้างหลบหนีไปมีภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านเสริมสวยแห่งนี้นะฮะไปดูกันนะครับ
นี่แหละครับกล้องวงจรปิดนะฮะบันทึกภาพหญิงคนหนึ่งเดินอยู่ริมถนนสวมหน้ากากอนามัยแล้ว ก็ถือกระเป๋าสตางค์ที่ขโมยมาเดินหลบหนีไปอย่างรวดเร็วนี่สาวคนนี้นะฮะ ค่ะ
ตั้งอยู่ริมถนนเรียบคลองเปรมประชากรที่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นผู้เสียหายนะครับ
เล่าให้ฟังว่าผู้หญิงที่ปรากฏในคลิปเนี่ยเดินผ่านหน้าร้านอาหารไปเนี่ยนะฮะเป็นลูกจ้างสาวชื่ออ้อ
เนี่ยแสบเหลือเกินขโมยกระเป๋าเงินของนายจ้างไปโดยเธอเพิ่งเข้ารับรับเข้าทำงานเมื่อสองวันก่อนนี้เองนะครับ
หลังจากไว้ใจรับเข้าทำงานเรียบร้อยแล้วยังไม่ทันได้เขียนใบสมัครหรือขอเอกสารหลักฐานใดๆเลย
เพราะว่าก็พูดจากันด้วยปากเปล่าแล้วเออรับรับรับเข้าทำงานแล้วกันมีฝีมือไหมในการทำผมทำเผ้าเนี่ยเข้ามาช่วยหน่อยในร้านเสริมสวยนะฮะค่ะ
ปรากฏว่าเข้ามาทำงานวันเดียวนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายน
นายจ้างเพิ่งจะขอบัตรประชาชนมาถ่ายเอกสารแล้วก็ขอถ่ายหน้าบุ๊กแบงค์
แต่ปรากฏว่าขณะเปิดร้านตอนเช้านะครับ เธอก็ได้นำกระเป๋าเงินเนี่ยมาวางไว้ที่ร้านทำเล็บ
หมายถึงนายจ้างนะนำกระเป๋าเงินมาวางไว้ที่ร้านทำเล็บ ซึ่งเปิดติดกับร้านทำผม แล้วก็ขอจิบกาแฟชิวๆสักนิดหนึ่ง ค่ะ
ส่วนอ้อลูกจ้างคนใหม่ลูกจ้างแสบเนี่ยนะฮะก็เข้าไปทำความสะอาดที่ร้านทำเล็บ
นายจ้างสังเกตนะฮะว่าเอ๊ะทำไมไปอยู่ที่ร้านทำเล็บนานผิดปกติ ร้านน่ะสะอาดแล้วมั้งนะปานนะ
ก็เลยเดินไปตามเดินไปดูแต่ก็ไม่พบตัวนางอ้อแล้วนะฮะรวมถึงไม่พบกระเป๋าแบรนด์เนมที่เธอวางไว้บริเวณเคาน์เตอร์ของร้านทำเล็บแล้วมันหายไปด้วย
ซึ่งในนั้นมีเงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีบัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็บัตรประชาชนนะครับ จากนั้นเจ้าของร้านเองก็เดินตามหาและไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดจากร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ซึ่งไม่ไกลจากร้านของเธอก็พบแล้วฮะว่าลูกจ้างสาวรายนี้เดินถือกระเป๋าเงินของนายจ้างไปเลยนะฮะ ค่ะ
ต่อมานะครับก็นายจ้างเนี่ยก็ได้ไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อที่จะตามจับกลุ่มนะครับ แล้วก็ได้นำเรื่องราวมาโพสต์ในโลกโซเชียล
เพื่อให้คนในออนไลน์เนี่ยช่วยกันตามหาโดยนายจ้างได้เอาเนี่ยบัตรประจำตัวประชาชนที่ขอถ่ายไว้จากนางสาวอ้อเนี่ย เอามาโพสต์ไว้ด้วย ค่ะ
เผื่อใครจะเจอหัวขโมยรายนี้นะฮะหรือใครจะเป็นผู้เสียหายเพราะว่านางสาวอ้ออาจจะไปก่อเหตุกับนายจ้างคนอื่นด้วยนะครับ
โดยเจ้าของบัตรประชาชนเนี่ย ที่ว่าเป็นนางนางสาวอ้อนเนี่ยนะชื่อจริงคือนางสาวจิตราพงสังอายุ สี่สิบห้า ปี นะครับ
ปรากฏว่า เป็นบัตรประชาชนที่ไม่น่าจะตรงกับของนางสาวอ้อนะฮะเพราะว่าตัวของเนี่ยเจ้าของร้านเสริมสวยเนี่ยเขาก็ไปตามหา
ปรากฏว่านางสาวจิตราเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงในซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยได้มาหาที่ร้าน แล้วก็บอกว่ารู้จักกับลูกชาย
บอกเป็นคนมหาสารคาม ได้ชักชวนนั่งกินเบียร์แต่หญิงคนดังกล่าวไม่ดื่ม
และช่วงที่เธอเดินเข้าห้องน้ำกลับออกมากระเป๋าของเธอก็หายไปแล้วแสดงว่านางสาวอ้อเนี่ยเอากระเป๋าเธอไปด้วย
ใช่แล้วก็นี่ไงก็เหมือนกับว่าบัตรประชาชนเนี่ยหน้าคล้ายกันแบบนี้เหรอคะคือแปลว่าขโมยสองเหตุซ้อนเลยนะเนี่ย
ก็คือน่าจะขโมยกระเป๋าของนางสาวจิตราไปแล้วก็เอาบัตรประชาชนของนางสาวจิตราไปแอบอ้างในการสมัครงานหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ตำรวจก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปนะฮะว่าสองคดีนี้มันเกี่ยวยงกันยังไงเชื่อมโยงกันยังไง
แล้วก็ต้องตามจับกลุ่มตัวนางสาวอ้อมาให้ได้เพราะว่ากลัวจะไปก่อเหตุกับร้านอื่นๆหรือคนอื่นๆด้วยนะครับ